คุณผู้ชมส่งเรื่องสภาพอากาศมาเยอะนะ
ที่อำเภอแม่ใจเช้าสดใสครับ
ชนบุรีอากาศเย็นอำเภองาวลำปางอากาศดี

อำเภอเริงนกทายะโสธร

เมื่อเช้าคุณสัมผัสได้ถึงลมหรือเปล่า?

ผมยังนึกว่าฝนจะตกหรือเปล่าเลยยังแปลกใจอยู่เลย
แต่ว่าฝนที่บอกว่ากำลังจะมานี่ยังไม่เจอนะ

นั่นสิทำไมถึงมีลมแรงมาได้ในกรุงเทพ
ต้องสอบถามคุณคุปตนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วย

ก็เป็นผลพวงมาจากลมหนาวที่มาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนนี้เข้ามาถึงกรุงเทพแล้วมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
ดังนั้นเราจะได้เจอลมแรงเย็นแบบนี้
เอาความหนาวเย็นมาก็จะทำให้ช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
กรุงเทพมหานครวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้

เดือนมีนาคม สี่สิบสอง องศา

ก่อนที่เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้มีการแชร์คลิปวิดีโอหนึ่งคลิป

เป็นคลิปวิดีโอวัตถุชิ้นหนึ่งเคลื่อนที่ผ่านท้องฟ้าออสเตรเลีย

แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นวัตถุที่มันไม่ได้มาจาก มนุษย์
ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรมาชมกันครับนี่แหละครับคลิปวิดีโอดังกล่าว
ดูคลิปนี้ก่อนดีเห็นไหมฮะดูเปลวไฟดี นะครับ
ดูลักษณะการเคลื่อนที่ดีๆนะครับ วัตถุชิ้นนี้เนี่ยนะครับ
มีการรายงานว่าได้เคลื่อนที่ผ่านท้องฟ้าในรัฐทัสเมเนียของออสเตรเลีย
ก่อนที่จะหายลับไปตรงเส้นขอบฟ้าเกิดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ
สื่อต่างประเทศก็รายงานข่าวเรื่องนี้เนี่ยนะครับจนเกิดคำถามมากมายเกิดขึ้นว่า
สรุปแล้วที่เห็นอยู่นี้คืออะไร ถ้าหากเป็นอุกกาบาตเนี่ยนะครับ
ถ้าหากอุกกาบาตเขาบอกว่าถ้าหากอุกกาบาตเนี่ยลักษณะการเคลื่อนที่จะเร็วกว่านี้นะครับ
แล้วก็เคลื่อนที่มีลักษณะเป็นเปลวไฟที่มีการลุกแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เปลวไฟเนี่ยไม่ได้นิ่งขนาดนี้นะครับ
ในขณะที่สำนักงานการเดินอากาศของรัฐบาลออสเตรเลียก็ออกมาชี้แจงว่าลูกไฟดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ไม่ได้เป็นอะไรนอกจากเครื่องบินที่บินผ่านท้องฟ้าของทัสเมเนียเท่านั้น
สำหรับผู้คนที่คิดว่าลูกไฟดังกล่าวนี้ไม่ใช่เครื่องบินยังแย้งว่าถ้าหากเป็นเครื่องบินจริง
ทำไมการเผาไหม้มีการเผาไหม้ที่รุนแรงขนาดนี้
โดยชาวเน็ตโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กต่างนานา
หนึ่งในนั้นก็คือวัตถุที่เห็นอยู่ในขณะนี้

นอกจากนี้เนี่ยนะครับพวกเขาจับตาดูมานานกว่า สิบถึงสิบห้า นาทีเลยทีเดียว
วัตถุดังกล่าวน่าจะเป็นเครื่องบินโดยสารของสายการบินอิมิเรตนะครับ
ที่เดินทางจากนครดูไบมายังโอ๊คแลนด์ของนิวซีแลนด
เพราะว่าบินผ่านเมืองโฮบาทนะครับซึ่งเป็นเมืองเอกของทัสเมเนีย
เวลาที่ปรากฏก็คือหกนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันที่ยี่สิบแปดพอดิบพอดี
เขาก็ต้องศึกษาต่อไปตรวจสอบต่อไปว่าสรุปแล้วนี่คืออะไร
หรือว่าอาจจะเป็นลวดลายของเครื่องบินหรือเปล่า

เปลวไฟก็ไม่มีการลุกไหม้

แต่เรื่องสภาพอากาศคุณตรวจสอบมาตอบคุณผู้ชมแล้วใช่ไหม

โดยเฉพาะเดือนมีนาคมนี้อย่างที่บอกไป

ที่จะทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวีนะครับเริ่มต้นกับการตรวจสอบอุณหภูมิในระยะ

เราจะมีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสานเช้า
วันนี้สังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าพื้นที่สีเหลืองที่ก่อนหน้านี้ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแผ่เข้ามาปกคลุมหลายพื้นที่ในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยหายไปแล้วนะครับมีสีเขียวเข้ามาแทนที่ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสทางตอนบนนะครับ
กลางวันนี้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียตครับ
คำนวณต่อไปในเช้าวันพรุ่งนี้ก็พบว่า

ในขณะที่ช่วงกลางวันแดดยังคงร้อนแรงนะครับ

คาดการณ์ว่าจะทรงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์นะครับ
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้น
ในขณะที่สถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนบน

ยังคงไม่ปรากฏกลุ่มฝนในบริเวณดังกล่าว
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง

ตกมา สองถึงสาม วันที่ผ่านมาวันนี้

ในบริเวณพื้นที่จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราช

คาดการณ์ในช่วงเดือนมีนาคมเป็นอย่างไร

ยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็น

แต่ว่าช่วงบ่ายแดดแรงอากาศร้อนเป็นพิเศษ

ปัจจัยนี้เองก็จะทำให้อากาศร้อนอบอ้าว
แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิในช่วงกลางวันให้สูงขึ้นนะครับ

อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต

เป็นกระแสลมตะวันออกกับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกกลุ่ม
ในพื้นทวีปในประเทศไทยของเราเต็มนะครับ
ทำให้อากาศนั้นยิ่งร้อนอบอ้าวขึ้นไปใหญ่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น

ก็อาจจะทำให้เกิดความแปรปวนของสภาพอากาศ
อย่างที่เรารู้จักกันดีว่าพายุฤดูร้อนนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือฝนตกหนักลมกระโชคแรง
รวมไปถึงอันตรายจากลูกเห็บที่ต้องเฝ้าระวัง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศตลอดเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ยังไงรู้แบบนี้แล้วก็เตรียมตัวติดตามข่าวสาร
รวมถึงประกาศเตือนไฟจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย

ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป